กุมขมับแปบนะฮะถ้าเจอเนี่ยถนนเป็นแบบนี้แล้วจะวิ่งรถกันยังไงคุณ

จอดค่ะไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อคุณ
คุณน้ำแข็งจอดคุณขวัญนะเฉียงนิดนึง
ก็คงแบบคิดก่อนอะวัดใจใครไปก่อน

ตกข้างถนนแล้วก็ไปปีนขึ้นใหม่
สองล้อแล้วนะล้อหน้ากับล้อหลังตกขอบไปแล้ว
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ดราม่าเลยนะฮะหัวจะปวดกับถนนแบบนี้นะครับ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนจริงนะเรื่องจริงไม่ได้เรื่องโกหกนะไม่ได้เรื่องเล่านะ

ในพื้นที่ตำบลสร้างนกทาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ทีนี้เราอยากรู้ความเป็นจริงมันเป็นยังไง
ทำไมถึงสร้างถนนแล้วมาบรรจบกันแล้วมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เราไปคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างนกทานะฮะ

ถนนสายนี้เชื่อมต่อพื้นที่ระหว่างบ้านหนองแฝกหมู่แปด
ไปยังบ้านโนนดู่หมู่ห้าระยะทางก็รวมสองกิโลเมตรนะครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเริ่มจากผู้รับเหมา

พอชาวบ้านมาพบเข้าก็เลยทักท้วงนะครับ
บอกว่าถ้าเทมาแบบนี้มันลุกล้ำที่นานแล้ว
แต่เทมาเป็นระยะทางก็ไกลแล้วพอสมควรนะคุณนักห้าร้อยเมตรแล้วนะฮะ

พบว่าถนนที่เทคอนกรีตมาลุกล้ำที่นาของชาวบ้านจริง

ซึ่งผู้รับเหมารับปากว่าจะแก้ไขทันที
แต่ทีนี้พอมาถึงตอนนี้ผู้รับเหมายังไม่แก้ไขเลย
ไม่แก้ไขไอ้จุดเดิมที่เทลุกล้ำนะ
แต่ไปเทอีกฝั่งก่อนคุณ
เทฝั่งบ้านโนนดูแล้วเอามาบรรจบกันตรงนี้

จากฝั่งใหม่เพื่อมาบรรจบกันตรงกลาง
ส่วนไอ้ที่เทมาก่อนหน้านั้นเห็นถนนไหมสีคนละสี
ถนนอันเก่าที่มันลุกล้ำที่นาเนี่ย
ก็ยังไม่รื้อเลย ยังไม่ถอนยังไม่เทใหม่เลย
พอมาถึงจุดนี้มันก็เลยกลายเป็นภาพว่าถนนไม่ตรงกันนี่เองนะครับ
อบตสร้างนกทาก็นายกอบตย้ำว่า

สั่งให้แก้ไขไปแล้วไม่ได้ปล่อยประละเลยนะ
แต่ทีนี้ไม่ได้ชี้แจงผ่านโซเชียล
จึงมีคนหยิบเอาไปเป็นประเด็น
ขอยืนยันว่าสั่งให้ช่างแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
รอแป๊บครับรอแป๊บนึง

เร็วนี้นี่ท่านไม่บอกกรอบว่าแบบเดือนหนึ่งสอง
เดือนอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรใช่ไหม

อันที่มันถูกต้องคืออันฝั่งใหม่ถูกไหม
เพราะว่าเออไอ้ฝั่งดำดำเนี่ย

งบการก่อสร้างหกล้านเก้านะจ๊ะ

ประชาชนรอใช้อยู่นะครับ
แต่ทีนี้คุณงบการก่อสร้างที่ตั้งไว้หกล้าน
แล้วถ้าทำผิดพลาดนี้มาต้องตั้งงบแก้ไขอะไรอีกหรือเปล่า

คุณผู้ชมแล้วผู้รับเหมาก็ด้านไปเทอีกฝั่งก่อนซะงั้น
แต่นี่ สัญญาเขาสิ้นสุดตุลานี้นะคะ

สิ้นสุดตุลางั้นแปลว่าอันนี้มันอยู่ในระหว่างสัญญา
ดังนั้นมันก็อยู่ในเงื่อนไขที่เขาจะแก้ให้ได้แหละ

เพราะเลนส์ที่ยังสีใหม่อันนั้นถูกต้องนะครับ

ยังอยู่ในสัญญาก็ยังมีเวลาทำอยู่ให้โอกาสเขาก่อนถ้างั้น ค่ะ